ประธานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ
หรือว่าปปชนะครับก็ได้ลงนาม

มีรถยนต์หุ้มเกราะป้องกันกระสุนเอาไว้ใช้

ว่าด้วยการมีและก็การใช้รถยนต์หุ้มกรอบป้องกันกระสุน
ที่ลงนามโดยพลตำรวจเอกวัชรพลประสาราชกิจ
ประธานคณะกรรมการปปชเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม
โดยระบุว่าเพื่อใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ป้องกันและก็ปราบปรามการทุจริต

รวมถึงประธานและกรรมการปปชจังหวัด อนุกรรมการและพนักงานเจ้าหน้าที่
ตามกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต
และกฎหมายว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐ
พร้อมอธิบายความหมายของรถยนต์หุ้มกรอบป้องกันกระสุน
เอาไว้อย่างชัดเจนนะครับว่าต้องเป็นรถยนต์เพราะอุปกรณ์ในการป้องกันร่างกาย
หรือชีวิตบุคคลจากการประทุษร้ายโดยอาวุธปืน
เครื่องกระสุนปืนวัตถุระเบิดดอกไม้เพลิงและสิ่งเทียมอาวุธปืน
ให้ใช้เฉพาะเพื่อประโยชน์ของทางราชการเท่านั้น
ให้สำนักงานจัดให้มีสถานที่เก็บรักษารถยนต์หุ้มเกราะป้องกันกระสุน
มีความมั่นคงแข็งแรงปลอดภัยและได้มาตรฐานตามที่กฎหมาย

การอนุญาตให้ใช้รถยนต์หุ้มกรอบป้องกันกระสุนให้อนุญาตได้

ซึ่งปัจจุบันสำนักงานปปชซื้อรถยนต์หุ้มกรอบป้องกันกระสุน
เมื่อปีที่แล้วจำนวน สาม คัน
นำไปใช้งานในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้